ทำอาหารด้วย หลายๆคนเคยแต่กินอย่างผมเนี่ยเคยกินอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าเจ้าหัวกลอยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร อ่าถ้าอย่างนั้นอยากรู้
แล้วไปกันเลยที่จังหวัดพังงา นายสนิทเปรมจิตอายุ ห้าสิบหก ปี ชาวอำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา พาเข้าป่าไปตามหากลอย ของกินที่จะนำมาทำขนมหวานยอดนิยม ที่กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้นกลอยต้นนี้นายสนิทปลูกไว้เมื่อสี่ปีก่อนค่ะ ลักษณะของใบกลอยก็ดูไม่ต่างกับต้นไม้ใบหญ้าชนิดอื่น
แต่ถ้าสังเกตดีจะสังเกตว่ามีใบย่อยสามใบเรียงสลับกัน
เป็นไม้เถาล้มลุก มีหนามรอบเถาเลื้อยพันขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่
หัวกลอยมีลักษณะคล้ายกับหัวมันเทศต้องใช้จอบหรือเสียมขุดขึ้นมา
การขุดต้องกักขนาดความใหญ่ของหัวกลอย พยายามอย่าให้คมเสียมไปโดนเนื้อ
ยิ่งถ้าหัวใหญ่แบบนี้ การขุดต้องใช้เวลาและต้องออกแรงมากหน่อย
หนึ่งต้นจะมีหัวกลอยประมาณ สามถึงสี่ หัว
บางคนถ้ารู้จักสังเกตดีก็จะเจอหัวกลอยขนาดใหญ่หนักเป็นสิบกิโลกรัมก็มี
ลอยที่ขุดขึ้นมาใหม่จะต้องระวังเพราะเป็นพืชที่มีพิษ
การหยิบจับด้วยมือเปล่าอาจทำให้เป็นผื่นคันได้
ลอยที่ได้ก็จะนำมาปอกหั่นสไลด์บางคลุกเคล้าด้วยเกลือให้ทั่ว
หมักทิ้งไว้ สาม วัน แล้วก็นำไปแช่ในน้ำที่ไหลผ่านเพื่อให้ยางกลอยหมด
สังเกตจนน้ำล้างมีลักษณะใส จากนั้นก็นำมาผึ่งให้แห้ง
ต่อมาก็เตรียมนำกลอยมาเป็นขนมข้าวเหนียวกลอยได้เลย
วิธีการทำขนมข้าวเหนียวกลอยเริ่มตั้งแต่นำกลอยมะพร้าวขูด
ข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาว งาดำงาขาว น้ำตาลทรายขาว
หัวกะทิ เกลือ แล้วก็ใบเตยหอม นำส่วนผสมทั้งหมดมานึ่งพร้อมกันครึ่งชั่วโมง
สำหรับการจัดเสิร์ฟก็ให้นำมะพร้าวไม่อ่อนเกินไปและไม่แก่เกินไป มาขูดลงไป
จากนั้นก็นึ่งต่ออีก ห้า นาที คลุกเคล้าให้เข้ากัน โรยด้วยงา
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟขนมพื้นบ้านยอดนิยมของคนโบราณแล้ว
ปัจจุบันนายสนิทและครอบครัวก็ได้ทำข้าวเหนียวกลอยจำหน่ายราคาถุงละ ยี่สิบ บาท
รายได้ตกวันละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท ขายมากว่า สิบ ปีแล้ว
ก็เมื่อก่อนก็ทำขายเล่ขายก็ขายยากอยู่ทำเป็นเป็นปั้นกลมๆคล้ายๆกับไอ้ท้ายแก้วนะ
ขาย ก้อนละสิบบาทสิบบาทก็ขายยากเพราะว่าบางบางคนเขาทานของไม่ชอบ
มันไม่อร่อยบ้างอะไรบ้างถึงลองผิดลองถูกมาสามปี
พอรุ่งปีที่สี่ก็คิดสูตรนี้ขึ้นมาได้สองคนแฟน ใช่ไหมแล้วก็ลองขายดู
เอาไปร้อยถุงสองร้อยถุงแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ถ้าไปนั่งขายก็ขี้เกียจ เลยเร่ขายมันมีจุดขายอยู่แล้วใน
ที่สำนักงานเกษตรสำนักงานทุกหน่วยงานราชการจะขายได้หมด
นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะหัวกลอยหากนำไปต้มก็สามารถดื่มแก้น้ำเหลืองเสีย
ขับปัสสาวะแก้ปวดตามข้อได้ด้วย
ส่วนรากหากนำไปบดให้ละเอียดผสมกับน้ำมันมะพร้าว
ใบยาสูบใบลำโพงหรือพริกก็จะใช้ถ่าแก้พอกแผล
เพื่อฆ่าหนอนในแผลสัตว์ได้อีกเช่นกันค่ะ
ได้รู้ถึงที่มาที่ไปแถมได้รู้ถึงคุณประโยชน์ด้วยนะ
เยอะแยะมากมายนะคะปกติเคยทานแต่ข้าวเหนียวกลอยอะไร
เพิ่งรู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแล้วก็มีประโยชน์มาก ใช่แล้ว

อย่าลืมไลน์มาพูดคุยกันด้วยนะว่าชอบใจมากขนาดไหน
และที่สำคัญที่ไลน์มาพูดคุยกับเรา
ไปเที่ยวไหนมาในช่วงปีใหม่เยอะแยะมากมายเลย
คุณผู้ชมบอกว่าไปทดสอบร่างกายที่ภูกระดึง
แปลว่าไปแบบขึ้นเขาใช่ไหม

ต้องเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ

ขึ้นไปรับรองคุ้มแน่เพราะว่า

เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันบ้างก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเชิญชวนไปเที่ยว
ชมทุ่งบัวแดงที่นครปฐมด้วยเออ

รอบทุ่งบัวแดงบางคนปั่นลงทุ่งบัวแดงไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ลงทุ่งไม่ได้เอาแค่รอบๆพอนะคะก็ไปเที่ยวกันได้เมืองไทยมีที่ท่องเที่ยวเยอะๆสวยๆเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมก็สามารถส่งไลน์มาพูดคุยกันได้เรื่อยๆนะจ๊ะ เอาละช่วงนี้มาเสริมสร้างอาชีพกันหน่อยนะครับใครหลายๆคนเขาก็มีไอเดีย

ของเตาปิ้งนกกระทา

เขาบอกว่าแรกเนี่ยมันกว่าจะปิ้งสุกเนี่ยนะมันใช้เวลานาน
แต่ว่าคุณพี่ท่านนี้ลองอันแดป เขาเรียกว่าอะไรเป็นไอเดียใหม่ ปรับปรุง
เป็นไอเดียใหม่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ปิ้งได้เร็วขึ้นขายก็ขายได้เยอะขึ้นสิครับแบบนี้

หมุนติ้วจนเจ้านกกระทา เวียนหัวหมด
ค่ะลงมานี่เดินไม่ตรงแล้วนะ
มันไม่เดินแล้วมันตายแล้วปะโถเอ้ย
ไปดูคนนี้ครับนายฤทธิ์ชัยสิน
วัยสี่สิบปีชาวจังหวัดลำพูนครับ
ก็ขายนกกระทาปิ้งหรือว่านกกระทาหันแบบนี้นะครับ
ขายอยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงตลาดนัดในลำพูนด้วย
ก็นำอุปกรณ์รถยนต์ที่ไม่ใช่แล้วครับ
ดัดแปลงทำเป็นอุปกรณ์ในการปิ้งย่างนกกระทาของเขานั่นเอง
นายฤทธิ์เล่าว่ารับซื้อนกกระทามาจากฟาร์มเลี้ยง
ก่อนที่จะนำมาหมักแล้วก็นำมาย่างไฟด้วยเตาถ่านออกตะเวน
ขายตามตลาดนัดทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนนะครับ
ทีการย่างนกกระทาเตาถ่านอย่างที่บอกมันย่างได้ช้า
จึงคิดค้นในการนำเอามอเตอร์ปัดน้ำฝนรถยนต์

แล้วก็นำเหล็กแป๊บมาเสียบนกกระทาให้ได้หลายตัว
จากนั้นเปิดสวิตช์ปั๊บใช้ไฟแบตเตอรี่รถยนต์ สิบสอง โวลต์

เกี่ยวกับรถ ไม่เกินสิบนาทีสุก

ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
เขาบอกว่าจะสามารถย่างนกกระทาได้ครั้งหนึ่งเนี่ยสองไม้

แล้วก็ยังเปิดพัดลมที่ทำจากพัดลมหม้อน้ำ
พัดลมหม้อน้ำรถยนต์เนี่ยมันสามารถดูดควันจากเตาถ่านขึ้นไปด้านบนได้
ไม่ต้องไปรบกวนลูกค้าเพราะว่าหลายคนไปรอปุ๊บ

อย่างที่ฉันไปซื้อไก่ย่างอะไรอย่างนี้จะรู้สึกว่าหัวเหม็นมาก
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเพราะว่าเขามีตัวดูดควันให้ด้วย
เป็นนวัตกรรมที่พี่เขาคิดขึ้นมาเอง
เขาบอกว่าต้นทุนในการทำเตาเผาเนี่ยนะครับไม่ถึง สองพัน บาทนะ
ราคาเนี่ยในการขายไก่ไม่ใช่ไก่ดิ

กกระทาเนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวละยี่สิบห้าบาท
สามารถขายได้มากถึงวันละหนึ่งร้อยกว่าตัวเลยนะ

ไปลองฟังเสียงพี่เขายืนยันหน่อยไหม ในอ่า เป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ไฟฟ้าครับ

ถ้าไปซื้อร้านนี้ของพี่เขาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

มอเตอร์ขายไก่ย่างนกกระทาย่างหมูย่างอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากเลยอะวันนี้ดีใจมาก

คุณผู้ชมบอกว่าเป็นแบบข้าวเหนียวนึ่งทานกับกลอยเนี่ยอร่อยมาก
แล้วก็ข้าวต้มมัดกลอยก็อร่อยมากเหมือนกัน

ส่งมาให้เราทาน ดีไหม?
เราคงต้องไปหาขุดทานกันเอาเองคุณ
เพราะว่าได้เรียนรู้วิธีขุดแล้ว ใช่ไหม หาซื้อแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ากลอยนี่ก็หาทานยากเหมือนกันนะ คงจะลำบากนะ หาซื้อเอาด้วยกัน
ถ้ามีที่ไหนก็บอกมาด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่เราจะพาไปจะพาไปดูการแข่งขันปิดตาตีแตงโม
เดี๋ยว ไม่ได้โดนแตงโมเข้าหน้าผมเต็มแล้วเนี่ย
ฉันปิดตาอยู่เขาแข่งกันที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
บรรยากาศต้องบอกว่าสนุกสนานมากไม่มีใครยอมกันเลยทีเดียวค่ะ

เอาล่ะมาดูกันหน่อยว่าจะโดนไม่โดน
มาการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
เมื่อผู้เข้าแข่งขันผูกผ้าปิดตาพร้อมกับถือไม้เดิน
เดินเดินเดินก่อนเดินต้องหมุน

พอหมุนเสร็จก็เดินค่ะเดินเข้าไปค่ะ
เดินไปหาลูกแตงโมที่อยู่ด้านหน้านะคะท่ามกลาง
เสียงเชียร์จากบรรดากองเชียร์ทั่วงานและ

พวบ โอ้โห

ตีอะไรก็ไม่รู้แตกบ้างไม่แตกบ้าง
อย่างที่เห็นว่าคุณพี่คนริมนี่แตกเร็วมากเลยนะ
คนนี้เดินถึงคนแรกยังไม่ตีไม่โดนเลยเนี่ยคุณ
ตีแม่นขนาดนี้เขามีภาพบรรยากาศสนุกมาให้ดูด้วยนะน้องใบตอง
ใช่แล้วค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อย
ไปโกรธใครมาคุณตีสักกระจุยเลยเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงหัวเราะให้กับกองเชียร์อย่างมากเลย

นั่นก็คือการแข่งขันส้มตำลีลา
ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะสำหรับงานงานนี้
กิจกรรมทั้งหมดถูกจัดขึ้นภายในงานเปิดตลาดแซ่บนัวหนองคูต้องชิม
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
และก็ชาวตำบลหนองคูพร้อมใจกันจัดขึ้นค่ะ
โดยมีนายรณชิตพุทธลานายอำเภอนาดูนเนี่ย
ไปเป็นประธานเปิดงานแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านอย่างสนุกสนานนะคะ
งานนี้มีขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์อาหารพื้นบ้านปลอดภัย
และขยายผลการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

จนเป็นการสร้างความผ่อนคลายให้กับชาวบ้าน
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำนานในฤดูการที่ผ่านมา
รวมทั้งเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาปรับใช้ในการประกอบอาชีพนั่นเอง
บรรยากาศในงานหลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดงานนะคะ
ในอำเภอนาดูนได้นำแตงโมปลอดสารพิษ
ซึ่งเป็นผลผลิตของชาวบ้านนำมาผ่าเป็นชิ้น
จ่ายให้หัวหน้าส่วนและผู้ที่มาร่วมงานได้ชิมรสชาติกันด้วย
เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพว่าปลอดสารพิษแน่นอน
ไม่ใช่เอาแตงโมที่เขาตีแตกมาให้กิน
ไม่ใช่แตงโมใหม่อันนั้นไม่ต้องกินแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีการนำเครื่องอัดฟางข้าวอัดเป็นก้อน
นำไปตั้งเรียงกันแทนโต๊ะวางสำหรับวางขันโตกอาหารด้วยนะ
ก็นี่แหละค่ะภายในงานก็สนุกสนานมากเลย
มีกิจกรรมต่างอีกเยอะแยะมากมายให้ติดตามกันนะคะ
เอาล่ะสนุกสนานเต็มที่กันเลยสำหรับงานนี้
และแน่นอนนะครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
คุณผู้ชมก็น่าจะสนุกสนานเฮฮากับพวกเราสองคนแบบนี้

สำคัญมากเลยขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาในวันนี้นะคะ
เจอกันใหม่นะครับในโอกาสหน้ากับช่วงเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์

สี่โมงนะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป